ทายกันและสุดท้ายครับจับได้แล้วคนที่ก่อเหตุนะฮะ
ตำรวจจับกลุ่มนายโทนี่ครับ

นำตัวนายโทนี่นายสันติอายุยี่สิบสองปี
ไปค้นหาปืนพกสั้นแบบบีบีกันดัดแปลงขนาดเก้ามมสองกระบอก
หลังจากที่ก่อเหตุใช้ปืนยิงวัยรุ่นผู้ชายอายุ สิบเจ็ด เป็นคู่อริ
บาดเจ็บที่เท้าด้านขวา
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ครับ
และสุดท้ายตำรวจก็จับมือยิงได้แล้วก็พามาชี้จุด
นี่ฮะไหนปืนอยู่ไหนเขาก็มาชี้ให้ดู
บนพื้นตรงนั้นครับตรงก่อย่า
นายโทนี่ให้การอ้างว่าก่อนหน้านั้นขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวตลาดป่าซาง
แล้วไปเจอกับคนที่คำเหม็นกันขี่มอเตอร์ไซค์สวนมา
จังหวะนั้นฝั่งนู้นที่เป็นคู่อริตะโกนให้ของลับเขาก่อน
ก็เลยมีการติดต่อนัดหมายกันทางเฟซบุ๊กบอกออกมาเคลียร์กันเถอะ
กลุ่มของนายโจอี้ก็คืออันนี้เป็นชื่อสมมุตินะครับ
วัยรุ่นชายอายุสิบเจ็ดเนี่ยที่โดนยิงเข้าที่เท้าเนี่ยนะฮะ
มาพร้อมกับพักพวกขี่รถมากันสิบกว่าคัน
พอมาถึงก็ปลาระเบิดซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นระเบิดปิงปอง
หรือระเบิดดัดแปลงท้าทายใส่หน้าบ้าน
ตรงที่กลุ่มของนายโทนี่เนี่ยนั่งอยู่ ปลาใส่สี่ลูก
เสียงดังตุ้มตั้มตุ้มตั้ม จนต้องวิ่งหนีตายกันล้มลุกคลุกคลานครับ
กลุ่มของนายโทนี่ก็เลยใช้ปืนบีบีกันดัดแปลง
ยิงสวนไปหลายนัดเพื่อตอบโต้ แต่กระสุนเนี่ยพลาดไปถูก
นายโจอี้บาดเจ็บที่นิ้วเท้า
ก่อนที่ต่างฝ่ายต่างจะแยกย้ายหลบหนี
นายโทนี่บอกว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุ

เขาบอกว่าเขาซื้อมาจากเฟซบุ๊กอะ คะ

หมื่นสาม อุ้ยมันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ?
แล้วก็มาใช้ก่อเหตุยิงท้าทายกันเนี่ยแล้วมีคนเจ็บด้วย
นายโทนี่รับสารภาพเป็นคนเหนียวไกลจริง
หลังก่อเหตุก็เอาปืนไปทิ้งที่สวนลำไย
ก็คือจุดที่ตำรวจพาไปค้นแล้วก็เจอหลักฐานนั่นแหละครับ
เอาไปทิ้งที่สวนลำไยบริเวณนี้หลังบ้าน
ตำรวจนำตัวไปค้นหาอาวุธจนเจอปืนสองกระบอก
ก็เลยควบคุมตัวเอาไว้และส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย
วันนี้คุณอัพจิรายุทธ์บุญชูครับลงพื้นที่ไปที่หน้าบ้าน
หลังที่เกิดเรื่อง พบว่ามีเศษระเบิดกระจายเกลื่อน
เราพยายามสอบถามกับพ่อและแม่ของนายโทนี่ถูกปฏิเสธ
ส่วนเพื่อนบ้านให้ข้อมูลสั้นว่าเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงระเบิด
แต่ไม่ได้ยินเสียงปืน ในขณะที่เพื่อนของคนเจ็บ
เป็นผู้ชายอายุสิบเจ็ดวัยรุ่นเหมือนกันและเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยครับ
บอกว่ากลุ่มของพวกเขาเขามีชื่อกลุ่มนะ
กลุ่มแก๊งนี้ชื่อว่าแก๊งซูเปอร์ แก๊งซูเปอร์แก๊งซูเปอร์กับนายโทนี่เคยรู้จักกันมาก่อน ซุปเปอร์เหรอคะ
แต่มาห่างกันช่วงหลังๆ คืนวันก่อน พวกเขาหกคนไปเที่ยวงานตลาดป่าซาง
ขี่มอเตอร์ไซค์สวนกับฝั่งนายโทนี่ โทนี่มากล่าวหาว่าพวกผมตะโกนให้ของลับ
ก็เลยแชทด่าแชทมาด่าแล้วก็ท้ากันไปให้ไปหาที่บ้านเพื่อเคลียร์ใจ
พอไปถึงปรากฏว่าฝั่งนายโทนี่และพวกเนี่ยมาดักที่หน้าบ้านแล้ว
พวกเขาไม่รู้จะทำยังไงก็เลยปาระเบิดปิงปองใส่ไปก่อนสองลูกแต่ว่าแตกเพียงลูกเดียว
จากนั้นนายโทนี่เอาปืนมายิงใส่ไปโดนเพื่อนของเขาจนเลือดสาดเลยเขาบอกอย่างนี้นะฮะ
ยืนยันว่าไม่ได้หาเรื่องก่อน และไม่ได้ตะโกนแจกของลับ
อย่างที่ถูกกล่าวหาด้วยลองฟังครับ
ก็บอกว่าให้ออกมาเคลียร์ ผมเขาก็เลยออกไปกันหกคน แต่พอไปถึงปุ๊บไม่ได้เคลียร์อะไรเลย
ก็เลยโดนยิงก่อน แน่นครับผม
ของลับตามที่ฝั่งนู้นเขากล่าวหาด้วยซ้ำอันนี้คือแก๊งซูเปอร์บอกนะฮะ
แม่ของคนเจ็บแม่บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่โทนี่มาหาเรื่องลูกแม่
ก่อนหน้านี้ สี่ห้า เดือนก่อนโทนี่เคยมาหาเรื่องลูก
ถึงบ้านแล้วก็ขู่แจ้งความจึงยอมถอยกลับไป
แต่ว่าครั้งนี้ลูกแม่เจ็บครอบครัวคนก่อเหตุต้องรับผิดชอบ
ต้องรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทุกอย่าง
และนี่คือความในใจของแม่คนเจ็บครับ
แต่ตอนนี้ลุงเขาได้เจ็บอะ ถ้าเป็นลูกเขาทำก็เขาอะเขาจะยอมเขาก่อน

เขาก็อยากจะถามว่าถ้าลูกเขาทำแล้วคุณจะยอมไหมอะ
ถ้าฉันไปบอกคุณขอแจ้งความอะคุณทำให้ฉันได้ก่อลูกใครใครก็ฮักเหรอ
ผู้ต้องหาตอนนี้ถูกควบคุม ตัว ไว้ที่ โรงพักป่าซางในพื้นที่ลำพูนนะครับแต่ตอนนี้คือ ข้อเท็จจริง

ฐานความผิดก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
ความผิดตามพรบออาวุธปืนครับ
ทั้งการครอบครองการพกพาและการยิงนะฮะ
จะคุมตัวฝากขังศาลจังหวัดลำพูนต่อไปในวันพรุ่งนี้
นี่ครับโทษของความอารมณ์ร้อนตัดสินกันด้วยความรุนแรง
สุดท้ายก็มีทั้งเจ็บแล้วก็ต้องติดคุกครับ